ส่วนอีกหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับแวดวงหมัดมวยเมื่อวานนี้
โอ้โหเขาบอกว่าตกตาชั่งตามภาษามวย
ครับก่อนการชกวันนี้หนึ่งวัน
ดังนั้นเกิดประเด็นอะไรขึ้นนะครับ

วันนี้จะเป็นการชิงแชมป์โลกเหมือนเดิมครับ

เมื่อวานเนี่ยโหสนุกมากลุ้นกันเหมือนกันนะครับ

ปัญหาเกิดขึ้นที่ว่าเอ๊ะปกติแล้วเนี่ย
เขาจะมีข่าวแค่ว่าผู้ท้าชิงตกตาชั่ง

ช่างทั้งคู่ไม่ผ่านพิกัดด้วยกันเกินหมดนะครับ
การชั่งในครั้งแรกเมื่อวาน

อำนาจนะครับแชมป์โลกชาวไทยช่างได้
เกือบรุ่นแบนตัมเวทเกินมาเยอะมาก

ซึ่งเป็นรองแชมป์โลกอันดับหนึ่งและเป็นไฟล์บังคับในไฟล์นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ

ก็ไล่ให้ทั้งคู่ไปลดน้ำหนักมา

แปลกพิษดารมากเขาบอกว่า

ใช่ ก็พยายาม พยายาม เต็มที่ใน การลดพยายามจะลดเต็ม ที่แต่ว่ามัน ลดไม่ได้
แล้วก็ขึ้นไปชั่งใหม่ชั่งแบบ

คือเป็นประวัติศาสตร์มาก ผิดตรงปิกาจู
นะครับ นั่นแหละครับแต่สุดท้าย

แล้วก็สุดท้ายเนี่ยต้องมาชั่งกันใหม่ในวันนี้

ตอนแรกถ้าเกิดว่าถ้าเกิดช่างไม่ผ่านตามกฎนะครับ

ที่จะมีโอกาสในการ
ได้เข็มขัดถ้าทำน้ำหนักได้

กรณีอย่างเมื่อวานทำให้ผู้ชนะ

มันอาจจะมีปัญหารวมไป ถึงการ อา
ชั่งน้ำหนักบนกำแพงเมืองจีนที่สูงแบบนั้นเนี่ย

และที่สำคัญเนี่ยตาชั่งที่เราเห็นเนี่ยนะครับ

เพราะว่ามันมีความเที่ยงตรงมากกว่าดิจิตอล
ฉะนั้นการขนย้ายขึ้นไปเนี่ยมันมีปัญหาทำให้

แล้วกันความเที่ยงมันจะไม่ได้
ล่าสุดการชั่งอันนี้เป็นการชั่ง ล่าสุดแล้วนะครับก็ ล่าสุดแล้วนะ

น้ำหนักไม่เกินสิบปอนด์
ล่าสุดนะครับช่างมาแล้วทั้งคู่
ปอนด์เกินมาจากพิกัดที่ชกอีกสิบปอนด์ตามกฎ
ครับก็ย้ำอีกครั้งนะครับชกกันได้แน่นอน

เป็นศึกมวยชิงช้ำโลกระหว่างอำนาจเกษตรพัฒนากับ

ย้ำกันหน่อยครับไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับ
ในเวลา ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ
ติดตามลุ้นกันได้กับทางไทยรัฐทีวีครับ
ก็มีข่าวลือว่ามีการประชุมใหม่กัน
เพื่อให้กลับมาใช่อีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่ามีประเด็นตรงที่ว่าไปอยู่ที่จีนด้วยบ้านของซูชิมิง
มีการเล่นแง่หรือเปล่านะครับอยากให้อำนาจตกตาชั่ง
แล้วซูชิหมีจะมีโอกาสในการชิงชำโลกเส้นนี้

แล้วก็ทำให้ไฟล์นี้เกิดขึ้นตามปกติได้นะครับ